ก๊อปปุ้ยเอ้ย ป่วยโควิดสิบเก้ายังหาทำแบบนี้อีก

คราวนี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเลยนะไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขารู้ตัว ว่าถูกผู้ชายคนนี้ แอบถ่ายไปรอบที่สามแล้ว
คราวนี้ขอยืมคำปุ้ยหน่อยถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงเลย

นี่ถ้าเจอน้องปุ้ยผมนะไม่ใช่พี่ถ่ายอะไรอะ

นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้อยู่ในชุดคนไข้ทำเป็นหูทวนลมพอถูกถามว่าพี่ถ่ายอะไรอะคะ
หมุนกล้องหรือว่าแพนกล้องไปทางอื่นเลยแล้วทำเป็นเดินเนียนเหมือนเหมือนกำลังวิดีโอคอลคุยกับใครอยู่อะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับเป็นพฤติกรรมการแอบถ่ายคนที่กำลังป่วยนะครับไม่ป่วยก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของ เขา นะฮะถือว่าเป็นการคุกคามอย่างชัดเจนคือผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับแล้วก็ระบุว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยจริงๆวันนี้คือรอบที่สาม แฮชแท็พี่ถ่ายอะไรอะ คะ กโจรโรค โรคจิตโควิดในรูปแบบผู้ป่วย
ทีมข่าวขอข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ สุภาพสตรีท่านนี้จนทราบว่าเธอป่วยโควิด สิบเก้า ครับเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ขณะที่เธอนอนพักอยู่ในห้องนะมีคนไข้ผู้ชายนะครับ
ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าเหมือนกันแต่ว่าอยู่ห้องในชั้นเดียวกันเนี่ย
ทำเป็นเดินมาพักผ่อนหย่อนใจเปลี่ยนอิริยาบท
แล้วถือโทรศัพท์เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนวิดีโอคอล
คุยกับเพื่อนทำเสียงดังเชียวแล้วก็แพนกล้องจากโทรศัพท์
ที่เขามองอยู่มาที่เธอนอน ทำเป็นตีเนียน
เธอบอกว่าเธอโดนมาแบบนี้มาแล้วสองรอบ
รอบสามจะไม่ยอมเธอเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
แจ้งพยาบาลไปแล้วแต่ก็ไม่เห็นจะมีมาตรการอะไรออกมา
ส่วนจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่เนี่ยเธอบอกขอคิดดูก่อน
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะรับแจ้งความหรือเปล่า
เธอแค่ต้องการความปลอดภัยครับเธอบอกแบบนี้
ที่เอามาเอามาโพสต์เนี่ยนะฮะคือหากโรงพยาบาล
ต้องรักษาผู้ป่วยชายกับผู้หญิงเนี่ย
บอกว่าควรจะแบ่งให้เป็นสัตว์เป็นส่วน
นะครับนะฮะแต่จริงอันนี้ผมว่ามันก็เป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วล่ะ
แต่มันอยู่ที่ผู้ชายท่านนี้แหละนะครับที่มากระทำกับเธอแบบนี้